คุณผู้ชมครับทุกวันนี้เคยลองนั่งถามตัวเองไหมว่าความสุขที่แท้จริงของเราคืออะไร
โอเคเงินมันสำคัญแหละแต่ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเงินไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง
แต่ความสุขที่มันแท้จริงคือการได้กลับไปอยู่บ้านกับครอบครัวมากกว่า
เขาตัดสินใจยอมทิ้งเงินเดือนสามหมื่นกับการทำหน้าที่ทำงานเป็นวิศวะควบคุมอาคารคอนโดแห่งหนึ่ง
เขายอมทิ้งไม่เป็นไรเงินสามหมื่นไม่เป็นไรกลับไปบ้านไปขายปลาเค็มอยู่บ้านดีกว่า
แม่ก็ปวดเป็นมะเร็งคุณพ่อก็เพิ่งเสียชีวิตไปกลับไปขายปลาเข็ม
ตั้งชื่อร้านเลยวิศวะปลาเข็มสร้างแบรนด์ตัวเองขึ้นมา เออขายหลายอย่างมันมีปลาหลายอย่างมาก นะฮะ อ๋อดี นี่นี่นี่
มีปลาช่อนปลานินปลาสลิดปลาทับทิมปลาสวายปลาสังกะวะ ปลาทับทิมนั่นปลาสวาย
เมอะมากมายปลาเค็มปลาแดดเดียวผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณนิพนธ์อธิลาภปัจจุบันก็อายุสักสามสิบ สามสิบเอ็ดได้หรือว่าคุณอ้ำ
คุณอ้ำเนี่ยจบวิศวะมาตอนแรกก็เขาจบวิศวกรรม โทรคมนาคมสื่อสารนะฮะก็ไปทำงาน จบดี
ตอนแรกเงินเดือนสองหมื่นห้าก็ย้ายงงย้ายงานไปล่าสุดเงินเดือนสามหมื่นทำได้สองปีพ่อเสียชีวิต
ตัดสินใจไม่เอาแล้วงานนะทิ้งชีวิตวิศวกรในกรุงเทพกลับไปช่วยแม่ขายของที่บ้านนะฮะ
เพราะที่บ้านมีแต่ผู้หญิงนะฮะแล้วแม่เนี่ยก็ป่วยครับนะฮะเพราะว่าแม่เป็นโรคมะเร็งรังไข่ นะฮะ
ระยะที่สามสุดท้ายตัดสินใจกลับไปขายปลาเค็มที่บ้านดีกว่า แรกๆกลับไปเป็นลูกมือก่อนนะฮะ
เรียนรู้การทำปลาแล้วก็ออกขายเกือบหนึ่งปีแล้วได้วิชาความรู้มานะฮะ
แล้วตัวเองจบวิศวะใช่ไหมก็เลยเอาสิ่งที่เรียนมากับสิ่งที่ได้จากจากแม่มาเนี่ย
เขาทำโครงสร้างที่ตากปลาขึ้นมาทำที่ล้างปลาที่เป็นระบบขึ้นมาแล้วก็สะอาดนะฮะ
เดิมแม่ใช้ตะแกงไม้ตากปลาวางเอาไว้นะฮะเขาก็เลยทำให้มันเป็นระบบขึ้นมานะฮะ
แล้วก็สร้างแบรนด์ตัวเองตอนแรกของแม่ไม่มีชื่อร้านใช่ไหมก็เป็นวิศวะปลาเข็ม
สร้างแบรนด์ขึ้นมาคนก็รู้จักมากขึ้นตอนนี้มีทั้งร้านไปตามตลาดแล้วก็ขายออนไลน์ด้วย
ส่งฟรีเฉพาะในตัวเมืองชัยนาธนะครับสำหรับปลาเนี่ย รับเองจากในพื้นที่คนเขาทำมานะฮะ
บางทีก็ไปรับตามตลาดก็มีปลาหลายอย่างเดี๋ยวที่ผมบอกไปนะฮะปลาแดดเดียวปลาเค็มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
วันที่ออกขายจะขายวันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์ตามตลาดนัดอยู่ที่อำเภอเมืองที่ชัยนาทนะ
แล้วก็วันพฤหัสกับวันเสาร์เนี่ยขายตลาดนัดอยู่ที่อำเภอมโนรมขายหมดทุกวันนะครับนะฮะ
ขายหมดทุกวันราคาก็หนึ่งร้อยไปถึงสองร้อยบาทนะฮะวันหนึ่งก็ได้ห้าสิบถึงหกสิบกิโลถ้าแยกร้านกับแม่คนละร้านใช่ไหมฮะ
ก็จะเป็นวันหนึ่งสักประมาณหนึ่งร้อยกิโลได้เขาถามว่าอยู่ได้อยู่ได้สบายครับเลี้ยงคนในครอบครัวถึงหกชีวิต
มีตัวเขามีแม่มีป้ามีน้องสาวมีภรรยาแล้วก็ลูกสบายครับพอกันกับเงินวิศวะเลย
เผลอบางเดือนก็ได้มากกว่าด้วยซ้ำนะฮะเขาบอกว่าเขาเรียนรู้การทำนามาจากพ่อตาเขาด้วย
ทำนาด้วยนะทำนาไว้สิบแปดไร่เป็นนาของพ่อตา
ระหว่างนั้นก็มาขายปลาเค็มกับแม่ด้วยเรียนรู้เรื่องการหาปลาด้วย
แล้วก็ใช้วิชาความรู้จากการจบวิศวะเนี่ยไปใช้ชีวิตแบบบ้านธรรมดาธรรมดา
ถามว่าคุณเสียดายไหมคุณทิ้งเงินสามหมื่นกับวิศวะจากกรุงเทพไป

ไม่เสียดายเพราะความสุขที่แท้จริงของผมคือการได้กลับไปอยู่บ้านกับครอบครัว
นี่แหละครับเขายอมทิ้งเลยแล้วปัจจุบันนี้เขาบอกว่ามันก็ทำให้เขามีความสุข
เงินน้อยไม่เป็นไรแต่ความสุขมันได้มากกว่านะฮะ
กับการที่ไปขายปลาเข็มอยู่บ้านสุดท้ายตอนนี้ร้านวิศวะปลาเข็มนะ
คนในพื้นที่ก็รู้จักแล้วก็ขายหมดทุกวันขายออนไลน์ก็ได้ด้วยนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่ เขา ไขว่คว้าหาความสุขของตัวเองจนเจอ ใช่
สุดท้ายกลับไปบ้านเกิด นะครับนะเอาใครอยากกินก็ลองไปได้ที่ชัยนาทนะครับ ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ น่าทานนะความสุขของดิฉันคือได้ทำงานเงินเยอะด้วยแล้วก็ได้อยู่กับ ครอบครัวด้วยค่ะอืม อืม
ดีครับนะฮะ ปลาสลิดสักสองโลนะปลาดุกแดดเดียวสักโลนึง หิวแล้ว ค่ะ

ความสุขเราสามคนคือได้ทานอะไรทุกวันทุกวันแบบนี้แหละ